โมงสิบห้านาทีนะฮะช่วงนี้มาดูเรื่องของเงินเงินทองทอง
กันหน่อยมันไม่เข้าใครออกใครจริงนะ
เรื่องการทวงเงินกันแล้วแทงกันจนตายนะคุณผู้ชม
ไม่น่าเชื่อเลยนะว่าจะเกิดขึ้นแต่มันก็เกิดขึ้นหลายต่อหลายครั้ง
หนุ่มใหญ่คนนึงไม่พอใจที่ถูกโทรไปทวงค่าเช่าห้องห้องเช่าที่เพื่อนรักค้างอยู่

เหตุการณ์เกิดขึ้นในห้องเช่าชื่อตีแอนตุซอยอยู่สุข สามสิบสี่ ในตำบลบางเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการค่ะ
เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบพบผู้ตายชื่อว่านายหานภูริจันทร์วัยห้าสิบหกปี
มีอาชีพเป็นคนขับรถบรรทุกหกล้อค่ะ
ถูกแทงบริเวณต้นขาขวาเป็นแผลชะกันหนึ่งแผล
เลือดเนี่ยสาดกระจายเกลื่อนพื้นทางเดินไปหมดเลย
ส่วนมือมีดก็คือนายแผนหมู่วัฒนาวัยห้าสิบสามปีค่ะ
หลังจากบุกมาแทงเขาถึงบ้านแล้วเนี่ยก็ขี่มอเตอร์ไซค์หนีไปอย่างรวดเร็ว
ถามลูกสาวของนายหานผู้ตายก็รู้มาว่า
ก่อนเกิดเหตุนายหาเนี่ยโทรไปหานายแผน
เรื่องค่าเช่าห้องที่นายสมคิดค้างอยู่ตัวละครสามตัวแล้วนะ
นายหานโทรไปทวงเงินจากนายแผน
เพราะว่าเพื่อนของนายแผนที่ชื่อสมคิดเนี่ยค้างค่าเช่าห้องนายหานอยู่
ก็ถามว่าอยู่กับสมคิดหรือเปล่าถามในแผนนะโทรไป
อยู่กับสมคิดหรือเปล่าโทรไปทวงเงิน
ในแผนไม่พอใจเพราะว่ารักสมคิดมากสมคิดเป็นเพื่อนรัก
แล้วตอนนั้นเนี่ยเมาอยู่พอดีเลยค่ะ
ไม่พอใจเลยถูกโทรมาทวงเงินขี่มอเตอร์ไซค์ไปถึงที่บ้าน
แล้วก็ชักมีดแทงนายหานเลย
ในหานั่งกินข้าวอยู่นะคะชักมีดออกมาแทง
สองคนก็ต่อสู้กอดรัดฟัดเหวี่ยงกัน
แต่สุดท้ายนายหานเนี่ยพลาดท่าล้มลง
นายแผนก็เลยเอามีดแทงเข้าไปที่ต้นขา

ในแผนเริ่มเห็นท่าไม่ดีแล้วก็เลยขี่มอเตอร์ไซค์หลบหนีไป
นายหาเนี่ยถูกแทงเข้าที่ต้นขาซึ่งต้นขามันคือเส้นเลือดใหญ่ค่ะ
พอถูกแทงเข้าไปเลือดก็ไหลออกเยอะ

ตำรวจก็ไปตรวจสอบบ้านพักของนายแผนนะคะอยู่ในซอยอยู่สุขสามสิบ
ห่างจากที่เกิดเหตุแค่ห้าร้อยเมตรเท่านั้นเองแต่ยังไม่เจอตัวในแผนค่ะ
ตอนนี้ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งตามตัวในแผนมาดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป